โรงเรียนนี้ที่ขอนแก่นก็เล่นใหญ่คุณผู้ชมฮะ
ต้องมีควันมีแสงสี

นี่ใช้ถังดับเพลิงคุณผู้ชม
แล้วพอจบงานปุ๊บนะ

บอกแล้วเล่นใหญ่คุณผู้ชมโรงเรียนนี้
ฟูฟูมาแบบนี้

อันนั้นถังฉีดสารเคมีดับเพลิง
โอ้โหแล้วขนาดคนถ่ายยังบอกเลย
ต้องเอ็กซาเรย์ปอดแล้วล่ะ ไอคอกแคก

สิบคนโดนหามส่งโรงพยาบาล

จังหวัดปรบมือร้องเพลงเชียร์
มันก็เข้าจมูกเข้าปอดอะดิ
แล้วเวลาร้องคือต้องใช้แบบต้องฮุบอากาศเข้าไปเยอะไงพี่เบิร์ต

นี่ห้าโมงเย็นวันพฤหัสสบดีที่ผ่านมาครับ

ถามนักเรียนที่เขาก็ไม่อยากเปิดเผยตัวนะ

เป็นพิธีปิดกีฬาสีของโรงเรียน
แล้วระหว่างที่ผู้นำเชียร์หรือว่าเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยกำลัง

แล้วก็จุดพลุแฟร์ประกอบการแสดงครับ

เวียนหัวแล้วบางคนอ้วกเลยนะ

ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแถวนั้นครับ

จากการตรวจสอบเพราะว่ามีการใช้ถังดับเพลิงสี่ถัง
นักข่าวก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงคนหนึ่งครับ
เขาให้ข้อมูลว่าไอ้ถังดับเพลิงที่เด็กๆเอามาใช้เนี่ยเกรดต่ำ ไม่เป็นอืม
ไม่เป็นที่นิยมใช้กันเนี่ยคุณผู้ชมถังแบบนี้นะ
แต่พวกเราดูแล้วพวกเราอาจจะไม่เคยใช้
ก็ไม่รู้หรอกแบบไหนเกรดต่ำแบบไหนเกรดดีแต่เนี่ย

แบบนี้มันจะมีผลข้างเคียงจากสารเคมีมากกว่ายี่ห้ออื่น

แล้วนอกจากถังสารถังฉีดดับเพลิงแล้วแล้วพลุแฟร์
พลุแฟร์ด้วยพลุแฟร์มันก็มีอันตรายจากความร้อนนะพี่น้ำแข็ง
ซึ่งอาจจะลอกผิวหนังได้
ผิวหนังมันจะลอกได้เลยนะถ้าไปโดนสัมผัสไอ้พลุแฟร์เนี่ย
และควันของพลุเองก็มีสารเคมีอันตราย
ใครสูดดมเข้าไป เข้าไปเนี่ยแพ้รุนแรงได้
แล้วกรณีที่พลุหมดอายุแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
อันนี้ก็เสี่ยงจะระเบิดได้ขณะใช้งานอีกด้วยครับ
อันนี้ต้องเตือนกันเลย โรงเรียนต้องเข้มงวดนะแบบ
เราต้องดูด้วยนะว่าเด็กแต่ละสีเขาจะทำกิจกรรม

ต้องเป็นคัมภีร์มาเลยว่าทุกสีทุกกองเชียร์
ห้ามทำอะไรบ้าง ห้ามใช้อะไรบ้างเป็นคัมภีร์มาเลย เออ
ใครใช้มีความผิดตัดคะแนนสีอะไรก็ว่ากันไป
มีบทลงโทษอะไรก็ต้องมีไม่งั้นมันอันตราย ครับ